นักร้องในร้านเนี่ยนะหน้าตาแหละแต่ละคนเนี่ยไม่ผ่านเลย
พี่พูดอย่างนี้พี่บอกไม่ผ่านพี่ไม่ให้เกียรติพวกผม
อยากจะได้อุปกรณ์แต่งหน้าใหม่

เขาจะหาซื้ออุปกรณ์แต่งหน้าแต่ราคาถูก
และอุปกรณ์แต่งหน้าแบบไหนที่ราคา

โอ้ยสนุกมากเลย
แม่อยากไปสมัครเป็นนักร้องคาเฟ่บ้างจังเนาะ
เผื่อจะเจอแขกเจอป่าอย่างนี้บ้างนะเบาวิวเนาะ

หน้าน้องนี่ก็สวยนะเป็นนักร้องคาเฟ่ได้
ค่ะ แต่งเองค่ะ แต่งหน้าเองหรือเปล่าคะ แต่งเอง
ก็ต้องมีอุปกรณ์แต่งหน้าสิ ต้องรู้ราคาสิคะ ใช่ค่ะ รู้ค่ะ
คำถามนี้หวานเลยนะ งั้นอย่ารอช้าค่ะ แน่นอน
ขอคำถามออกมาดูกันสิคะอุปกรณ์การแต่งหน้ามา
อันแรกนี่ค่ะผู้หญิงทุกคนต้องมีหรือเปล่า
ให้คิ้วได้รูปทรงหลังจากที่เขียนแล้วมีไหมคะอันนี้ มีค่ะ

ที่ดัดขนตา มีด้วยนะคะ มีค่ะ

ราคาเป็นราคาเต็มไม่รวมโปรโมชั่นนะคะ

มั่นใจว่าข้อนี้คนสวยอย่างเราน่าจะไม่ใช่ปัญหา

ไม่มีอะไรเลยที่เบาวิวไม่มี

ปกติใช้อะไรประจำที่ดัดขนตาก็ใช้อยู่เนอะ

คือใช้ทุกอย่างเลยมันต้องใช้ในการแสดง

มีค่ะ อะถ้ามีแล้วอย่ารอช้าเลยค่ะ
เรามาลุ้นกันสิคะว่าสาวน้อยตัวเล็กของพี่เป๊กเนี่ย
จะสามารถเรียงลำดับจากถูกสุดไปแพงสุดได้หรือเปล่า
คนสวย พร้อมหรือยัง ค่ะ พร้อมค่ะ
พี่เป๊กมีเวลาให้เบาวิวหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ

เหมือนประหนึ่งว่าอยากดัดนิสัยให้พี่เป๊กนะคะ

ระหว่างที่เบาวิวเดินนะคะรู้สึกมีแผ่นดินไหวเบา
ป้าวิวเหลือสามสิบวิเปลี่ยนไหมเล็งเล็งเล็งเล็งเล็งเล็ง
แปรงปัดคิ้วจะถูกกว่าที่ดัดขนตาจริงหรือไม่
พับจะถูกกว่าสำลีจริงหรือไม่

จากสาวสวยสดใสตัวเล็กๆนะคะเหมือนลูกกวางน้อยเลยเมื่อกี้นี้

เหลือตัวนิดเดียวเลยทำไมมันสับสนน่ะสาวสวยอย่างเรา
คือ ประเด็นคือหนูไม่เคยไม่เคยใช้สำลียี่ห้อนี้
แบบนี้ ใช่แล้วแล้วก็หนูลังเลที่ปัดคิ้วกับที่ปัดแก้ม
ว่าอะไรถูกกว่ากันอะไรแพงกว่ากัน เนอะเอาล่ะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำแจ็คพอร์ตแตกหรือเปล่าต้องมาดูกันนะคะ
มาดูราคาของสินค้าตั้งต้นค่ะที่ดัดขนตานะคะ
ที่เบาวิวคิดว่าถูกที่สุดราคาอยู่ที่
โอเคไหมตรงใจไหมคะ โอเค
คิดว่าราวนี้ ไม่หนีตรงนี้นะคะต่อมาพัฟค่ะ ประมาณ
ราคาจะต้องแพงกว่าหกสิบสี่บาทและพัฟราคาอยู่ที่

เป็นไปตามคาดนะคะแพงกว่านะคะตอนนี้รับราคา ห้าพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะสำหรับแป้งปัดคิ้วนะคะ
จะต้องแพงกว่าเก้าสิบเก้าบาท และแปลงปัดคิ้ว

เก่งมากเลยตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นบาท
ไม่ธรรมดาเลยค่ะขอให้สำลีกล่องนี้นะคะ
ราคาสูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกันแล้วกันจะได้สะสมไปอีก ห้าพัน บาท
และมีสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอร์ต
และสำรีราคาอยู่ที่

ช่างวิญญาณที่สำลีนี่นะคะ
หมดสิทธิ์ลุ้นรับแจ็คพอร์ตแล้วนะคะ

ว่าแปลงปัดแก้มตรงนี้จะแพงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไหม
และราคาแปลงปัดแก้มอยู่ที่
มาก

แปรงปัดแก้มดันถูกกว่าดินสอเขียนคิ้วนะคะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้เงินไปนะคะ
สวยน่ารักแบบนี้สะสมไปไม่น้อยนะคะ
บาวิวรับไป หนึ่งหมื่น บาท
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์แต่งหน้าที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
ดัดขนตาราคาหกสิบสี่บาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
แปลงปัดคิ้วราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเอง

ใช่ของที่แบบเราใช้อยู่ทุกวันอะไรอย่างนี้

ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าบางทีมันแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่อาจจะแพงกว่า

รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ สนุกตั้งแต่แบบ
ซิตคอมด้วยแล้วได้ออกไปเล่นกับพี่เขาด้วย

วันนี้นะคะเบาวิวคนสวยของพี่เป๊กนะคะสะสมไปไม่น้อยเลยนะคะ
หมื่น บาทนะคะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะที่มาร่วมสนุกกับเรา

คุณเบาวิวรับเงินกลับบ้านไปหนึ่งหมื่นบาท
ไม่น้อยเลยทีเดียวอ่าวันนี้ความสนุกยังไม่หมด
ช่วงหน้ายังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่ครับ
นี่เขาจะไปต่างประเทศกันแล้วคุยกับใคร

こんにちは。